จำได้ก่อนหน้านี้ที่ที่จะจะกลับแล้วคุณอุ้งอิ๊งบอกเอาไว้เนี่ย
คุณทักษิณบอกต้องเลื่อนก่อนเพราะว่าต้องไปตรวจสุขภาพ

มีคนไปถามคุณทักษิณอยู่เหมือนกันคุณทักษิณก็ยอมรับว่าก็
ให้ หมอดูเนี่ยเขาดูดูวันเดินทางกลับ
คือหาวันดีๆอย่างเงี้เหรอคะ อ่ายี่สิบสอง

นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปถามหน่อยนะฮะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยอันนี้

นะครับคุณอุ้งอิ๊งนะฮะคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยโพสต์เอาไว้นะครับบอกคุณทักษิณจะกลับยี่สิบสองสิงหาคมนะฮะ
ซึ่งอาจจะเลือกมาจากวันที่คุณทักษิณ เกิดวันอังคารหรือเปล่า
อันนี้อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ บอกเอาไว้นะครับ
นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ
อาจารย์พินโยได้วิเคราะห์ดวงของคุณทักษิณนะครับ

บอกว่าเมื่อตรวจดวงชะตากำเนิดของคุณทักษิณ
เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณเที่ยง
ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าปีฉลู
ดาวประจำตัวคือดาวพุทธลักษณะอยู่ราศีกัน
เสวยเทสาตรีเริกหมายถึงพ่อค้าข้ามถิ่น
หากดูภาพรวมวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร
ตอนที่คุณทักษิณเกิดก็คือวันอังคาร
พื้นดวงคุณทักษิณเนี่ยมีประเด็นเด่นที่น่าจับตา
คืออังคารทัพวันเกิดต้องระวังของร้อนและของแหลม
ต้องออกแรงมากกว่าปกติต้องปรับความเข้าใจกับคนรอบข้างให้ดี
แต่ก็จะมีความดีความชอบจะโชคดีได้ลาบ
และการเจรจาจะประสบความสำเร็จจะมีการเดินทาง
อาจารย์พินโยบอกว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยช่วงนี้ยังไง

อันนี้ในส่วนของอาจารย์พินโยที่ดูจาก วิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตนายกทักษิณนะ

ของดวงชะตากำเนิดคือพบมรณะ
ซึ่งแปลว่าพลัดพรากแปรสภาพเปลี่ยนแปลง
สรุปคือดาวพฤหัสสบดีจะให้โทษไม่ดีกับดวงคุณทักษิณ
จะมีปัญหาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วน
หรือคู่สัญญาอีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด
คือดาวเสาที่เล็งดาวเสาเดิมยังเล็งดาวสุก
ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่าเพราะฉะนั้นเรื่องเก่าหรือสิ่งที่ทำไว้แต่เดิม
จะเป็นอุปสรรคปัญหาเกิดความทุกข์มีปัญหาเรื่องกฎหมาย
และต้องระวังเรื่องของสุขภาพอีกด้วย ตำราโหรบอกว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยน
ศัตรู นะฮะ แล้วก็เสาเนี่ยนอกจากเล็งศุกร์แล้วยังเล็งเสาเดิมด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นกระแสของเสาก็จะทำให้เกิด ปัญหานะฮะนะในความเห็นส่วนตัวนะ นะฮะก็ น่าจะรอให้ดาวพฤหัส อยู่ในภพที่ดี
อยู่ในราศีที่ดี นะฮะในเรือนชะตาที่ดี
ก็น่าจะดี น่าจะดีกว่าช่วงนี้
นอกเหนือจากดูเรื่องของคุณทักษิณแล้ว
อาจารย์พินโยก็ยังพูดไปถึงคุณอุ้งอิงกับคุณเศรษฐาด้วยนะคะ
บอกว่าดวงชะตาตอนนี้ยังถือว่าไม่ค่อยดีนะ
คุณอุ้งอิงเป็นชาวราศีสิงศ์
เสาเล็งเป็นอินทุบาทจะเกิดปัญหา
ดวงก็ยังร้าวดวงก็ยังแตก
แล้วดาวพระพุธและดาวพระศุกร์กำลังโคจรถอยหลัง
หมายความว่าจะมีการถอยหลังอ่อนกำลังหรือล่าช้า
ฉะนั้นมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะโหวตผ่านค่ะ

ตราบใดที่ราหูยังทับดวงเมืองอยู่

ขณะเดียวกันปีนี้อายุเมืองนะคะ สองร้อยสี่สิบสอง ปี

กาลกินีจนถึง ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนปีหน้า
จะเป็นการใช้ระเบียบกฎเกณฑ์กฎหมายอย่างเข้มงวด อืม อันนี้เรื่องโหราศาสตร์ค่ะ
เอาละครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู